ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ยาลาปัตตานีนราธิวาส
เมื่อคืนนี้มีเหตุระเบิดเกิดขึ้นหลายจุดนะครับ

ใช่นะครับทั้งภายในปั๊มน้ำมันแล้วก็ภายในร้านสะดวกซื้อนะฮะ
ต้องมีคนหนีตายออกมาจากร้านสะดวกซื้อ
พนักงานเล่าให้ฟังแบบนี้ครับบอกว่าคนร้ายเนี่ย

แล้วก็เอากระเป๋ามาวางไว้ตรงเคาน์เตอร์
แล้วก็บอกว่าถ้าทุกคนไม่อยากตายให้ออกไปให้หมด

หลังจากนั้นเกิดระเบิดขึ้นทันทีนะครับ
คุณผู้ชมฮะไปดูคลิปเหตุการณ์บางส่วน
ที่เกิดไฟลุกไหม้หลายพื้นที่หลายจุดนะฮะ
แจ้งแจ้งแจ้งแจ้งไอ้ตัว โอ้โหนี่แหละฮะนี่เกิดเหตุปั๊มปั๊มหนึ่งนะครับ

อื่นร้านสะดวกซื้ออื่นอีกเยอะนะฮะ
คุณผู้ชมเราไล่เลียงเหตุการณ์ให้ทั้งสามจังหวัดครับ
มาดูที่จังหวัดนราธิวาสกันก่อนนะครับ

ได้วางแผนนัดแนะกระจายกันก่อเหตุ

ด้วยการคว่างและวางระเบิด
โดยมุ่งเป้าหมายไปยังร้านสะดวกซื้อแล้วก็ปั๊มน้ำมัน
ได้รับความเสียหายหลายแห่งนะครับ
โดยแยกเป็นที่อำเภอบาเจาะหนึ่งจุด
เป็นปั๊มจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงปตท.
ตั้งอยู่ริมถนนเพชรเกษมหมู่สี่ตำบลบาเจาะอำเภอบาเจาะนะครับ
ร้านสะดวกซื้อภายในปั๊มได้รับความเสียหาย
ส่วนที่อำเภอศรีสาครอีกจำนวนหนึ่งจุดนะครับ
เป็นร้านสะดวกซื้อภายในปั๊มน้ำมันปอตทเหมือนกัน
เขตเทศบาลตำบลศรีสาครนะครับ
ที่อำเภอสุงหายโกลกจำนวนหนึ่งจุดฮะ
น้ำมันปอตทและร้านสะดวกซื้อ
ตั้งอยู่ริมถนนสุไงโกลกตากใบตำบลปาเสมัติ
ถูกวางระเบิดจนเสียหายทั้งหมด
และถือว่าเป็นจุดที่ได้รับความเสียหายที่สุด

อยู่บ้านเจาะไอร้องหมู่หนึ่งตำบลจวบ
อำเภอเจาะไอบร้องได้รับความเสียหายครับ
อำเภอรือสอของนราธิวาสอีกหนึ่งจุดนะฮะเป็นร้านสะดวกซื้อ
จุดนี้คนร้ายวิ่งเข้าไปวางระเบิด
แล้วอย่างที่บอกว่าแจ้งพนักงานให้ทราบ

เพราะว่าจุดนี้คือพนักงานในร้านสะดวกซื้อเล่าให้ฟังแบบนี้

ตรงนั้นมีลูกค้าสักประมาณ หกเจ็ด คน

ถือกระเป๋าสีดำเอามาวางไว้บนเคาน์เตอร์
หลังจากนั้นก็บอกกับพนักงาน
บอกว่าถ้าไม่อยากตายให้ออกไปทั้งหมด
พนักงานเหลือบมองเห็นกระเป๋าสีดำ
มันมีไฟสีแดงแว๊บคุณ

ก็เลยให้ลูกค้าวิ่งออกหลังร้าน

หลังจากนั้นไม่กี่นาทีเกิดระเบิดขึ้นทันทีนะครับ

เป็นร้านสะดวกซื้อตั้งอยู่ใจกลางตลาด
ที่ตำบลดุทรงยอจนได้รับความเสียหาย
จุดเกิดเหตุแต่ละจุดเจ้าหน้าที่ได้กันพื้นที่
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าไปทำการตรวจสอบ
อันนี้ที่นราธิวาสนะครับ
ขณะที่เช้านี้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ

หาหลักฐานติดตามตัวคนก่อเหตุนะครับ

จุดที่ถูกคนร้ายลอบวางเพลิงรวมแล้วสิบจุด

คุณผู้ชมฮะความเสียหายจำนวนมากนะครับ
ใช่ค่ะคือนี่ที่นราธิวาสใช่ไหมคะ
ทีนี้ขยบมาดูอีกจังหวัดค่ะที่ยาลา
เพราะว่าคนร้ายลอบวางระเบิดเผาร้านสะดวกซื้อ
ก็มีร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันปตทยหา
เขตเทศบาลเมืองยะหาค่ะแล้วแรงระเบิดเนี่ย
ทำให้เกิดไฟไหม้ได้รับความเสียหายทั้งหมดเลย
ร้านสะดวกซื้อสาขารามันในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองรามัน
ตำบลกายูบอเกาะก็ได้รับความเสียหายนะคะนี่เราทำกราฟิกให้คุณผู้ชมเห็น
ตำแหน่ง สี่ จุดที่จังหวัดยะลา รวมถึงร้านสะดวกซื้อที่พื้นที่บ้านบันนังสตาหมู่สอง
ที่อำเภอบรรนังสตาแรงระเบิดเนี่ยก็ทำให้เกิดไฟไหม้แล้วก็ได้รับความเสียหาย
ส่วนอีกหนึ่งแห่งเนี่ยนะคะก็คือร้านสะดวกซื้อพื้นที่บ้านเนียงหมู่สี่ที่อำเภอเมือง
แรงระเบิดก็ทำให้เกิดไฟไหม้แล้วก็ได้รับความเสียหายบริเวณด้านหน้ากระจกร้าน
ก็แตกด้วยนะคะ ดูเมื่อเช้าหน่อยค่ะ
เมื่อเช้าเนี่ยทางด้านผู้การตำรวจภูธรจังหวัดยะลาพลตำรวจตรีทินกรรังมาศ
เกิดเหตุประสานร่วมกับเจ้าหน้าที่หน่วยความมั่นคงทหารฝ่ายปกครอง
ชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดเข้าไปตรวจสอบพื้นที่
จากการตรวจสอบเมื่อเช้านี้เนี่ยนะคะร้านสะดวกซื้อในปั๊มปตทยหา
เสียหายทั้งหมดเลยข้าวของต่างในร้านก็เสียหายทั้งหมด
โครงสร้างหลังคาซุดตัวลงมา
กระจกแตกกระจายหมดเลยนะคะ
พนักงานที่ร้านสะดวกซื้อเนี่ยเล่าให้ฟัง
บอกว่าคนร้ายมากันสองคนใช้รถมอเตอร์ไซค์มา
แต่งตัวเนี่ยคล้ายกับผู้หญิงนะคือสวมผ้าคุมผม
ใส่เสื้อสีดำมีคนนึงเนี่ยเดินเข้ามาในร้าน
แล้วก็ถือถุงฮิ้วสีดำเอาถุงฮิ้วนั้นมาวางบนโต๊ะในร้าน

ด้วยน้ำเสียงแบบดุดันเกรี้ยวกาดสามครั้งเลยนะ
บอกว่าให้ออกจากร้านออกจากร้านออกไปเลย
พนักงานเนี่ยก็ไปดูกล้องวงจรปิด

ก็เลยบอกให้ลูกค้าวิ่งออกมาจากร้าน

คือลักษณะการวางระเบิดของผู้ก่อเหตุคล้ายกัน

คนร้ายก็ลอบวางระเบิดแล้วก็วางเพลิงในปั๊มน้ำมันบางจาก
บ้านดอนยางที่หมู่แปดนะฮะที่ตำบลบ่อทอง
บริเวณริมถนนสายปัตตานีหาดใหญ่
เพลิงกำลังลุกไหม้อย่างรุนแรงที่หัวจ่ายปั๊มนะฮะ
โดยมีรถบรรทุกน้ำมันอีกหนึ่งคันอยู่ใกล้หัวจ่ายคุณ
เจ้าหน้าที่ต้องรีบปิดกั้นพื้นที่แล้วเร่งฉีดน้ำ
เพื่อดับเพลิงเนื่องจากเกรงว่าจะลุกลาม
ไปติดร้านค้าบริเวณปั๊มใช้เวลากว่าสองชั่วโมง
จึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้นะฮะ
เพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นชัดเจน
ในช่วงที่มันเกิดระเบิดแล้วก็ไฟเริ่มโหมลุกกระหน่ำนะครับ
จากการตรวจสอบเพราะว่าเพลิงได้เผาหลังคาของปั๊ม

หัวจ่ายน้ำมันสี่จุดรถบรรทุกน้ำมันสิบล้อ
แล้วก็รถบรรทุกแบบพ่วงสิบแปดล้อที่จอดไว้ข้างปั๊ม
ก็เสียหายอย่างหนักเช่นเดียวกันนะครับ
แต่โชคดีคือไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะครับ
มีพนักงานปั๊มสามคนทำงานกะกลางคืน
มีคนร้ายไม่ทราบจำนวนใช้รถจักรยานยนต์ขับเข้ามาจอดแล้วก็ตะโกน
บอกว่ามีระเบิดพร้อมไล่ให้พนักงานหนีออกจากปั๊ม
จากนั้นคนร้ายนำรถบรรทุกน้ำมันมาขับจอดไว้ที่หัวจ่าย
แล้วก็ดึงหัวจ่ายออกมาฉีดน้ำมันจนท่วมปั๊ม
ก่อวินาศกรรมให้เกิดเพลิงไหม้และระเบิดครั้งใหญ่
ก่อนจะนำระเบิดแบบตั้งเวลามาซุกไว้
กระทั่งเกิดระเบิดขึ้นเสียงดังสนั่นหวั่นไหวนะฮะ
แต่โชคดีที่เจ้าหน้าที่ระงับเหตุได้ก่อนนะครับ
ตอนนี้กำลังทหารกำลังเร่งไล่ล่ากลุ่มคนร้าย
ปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายหลายจุด
เชื่อว่าคนร้ายน่าจะเป็นกลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่
ก็บอกว่าท่านนายกรับทราบรายงานเหตุการณ์ระเบิดที่เกิดขึ้นแล้ว
นายกรัฐมนตรีประนามการกระทำนี้

ใจสร้างความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สิน
เจาะจงเลือกร้านสะดวกซื้อเป็นสถานที่ที่มีคนมาซื้อของเยอะ
ก็มีการสั่งการฝ่ายความมั่นคงให้เร่งพิสูจน
แล้วก็รวบรวมหลักฐานดำเนินการผู้ก่อเหตุ
ตามกระบวนการของกฎหมายให้ถึงที่สุดด้วยนะคะครับ